บอกว่าเสียอสังหาริมทรัพย์เขาไปท้าพิสูจน์

อ้าวเห็นอะไรบางอย่างไหม
วงกลมแดงเอาไว้นั่นแหละคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าขอถ่ายรูปเพื่อพิสูจน์
แล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายติด
เหมือนกับเป็นชายปริศนาใส่เสื้อสีดำ
เขาบอกว่าถ่ายนะสามภาพน่ะถูกถ่ายติดได้ที่สารภูมิใต้ต้นโพ
ที่วัดโขดทิมธารามเขตเทศบาลนครระยอง
ถ่ายจากมือถือใครของนายพีรพงศ์มีทองเป็นธรรม
เขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวระยองนั่นแหละครับ
ตอนแรกเขาตั้งใจมาที่วัดเนี่ยเพื่อพิสูจน์เลย
พิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ทีเพราะวัดแห่งเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ย
เอาจริงตลอดข่าวก็เคยเล่าถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ให้ฟังกันแล้ว
คือตามตำนานเล่าขานและมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบนบานให้น้องสาวที่ถูกงูกัดเนี่ย
แล้วมีอาการบาดเจ็บจนเดินไม่ได้ต้องรักษาเป็นปีเนี่ย
มาบนบานให้น้องสาวน่ะหายเมื่อมาบนบานที่นี่
เขาบอกอย่างนี้นะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
แต่เขาบอกมาว่าแค่เดือนเดียว ตัวผู้หญิงอะน้องสาวที่ถูกงูกัดขาเดินไม่ได้อะ ยังไง
เป็นไง เฮ้ย เดินได้เฉยเลย
นั่นคือความเชื่อของเขานะและตัวของคุณพี่คนนี้
ที่เป็นเจ้าของแบบว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
เอางี้ละกันถ่ายแล้วติดมาเป็นแบบนี้
พี่ครับช่วยอธิบายให้ผมฟังทีว่าพี่ถ่ายอะไรยังไงครับ
ก็เคยเห็นที่ลงว่ามีคนมาขอว่า

แล้วหมอบอกว่าต้องรักษาหนึ่งปี
แล้วปรากฏว่า
พี่สาวมาบนที่นี่แล้วน้องสาวหายแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ก็เลยลองมาก็เลยผ่านมาก็เลยแวะมาดู
เพราะเราก็ชอบดูแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่
ก็มาดูแล้วก็อธิษฐานว่าถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ถ่ายติด
ถ่ายรูปได้ติดได้ขอให้ให้เห็นหน่อย

ก็กลับไปบ้านแล้วไปเปิดดูก็เห็นภาพ
นี่ถ่ายแล้วไปสังเกตดูแล้วเห็นในภาพไง
ตอนกลับไปที่บ้านแล้วเอางี้ละกันฮะ
นายบริพงศ์เนี่ยทำการส่งภาพให้ผู้สื่อข่าวของเราที่ระยองดูนะ
ก็เอางี้นักข่าวเรามาช่วยกันพิสูจน์หน่อยละกัน
ไปลองถ่ายภาพในมุมเดียวกันกับพี่พีรพงศ์เขา

วงกลมเขียวเนี่ยคือผลงานของนักข่าวเรา
ค่ะส่วนวงกลมแดงแดงด้านซ้ายเนี่ย

เราพยายามถ่ายในมุมเดียวกันแล้วนะ เป็น
แต่ก็ไม่ได้ภาพแบบพี่พีรพงศ์เขา
คือภาพที่เขาถ่ายติดเนี่ยมันเป็นลักษณะผู้ชายเสื้อดำ
เห็นครึ่งตัวชัดชัดแต่ภาพที่ไปลองถ่ายเพื่อพิสูจน์ดูเนี่ย
มันเป็นภาพผู้ชายที่อยู่ในระยะไกล ซึ่งมันไม่เหมือนกันอะ
เนี่ยภาพของพี่พีรพงศ์เป็นแบบนี้เหมือนถ่ายติดชายชุดดำอยู่ตรงนี้
แล้วดูตัวเล็กเหมือนพอดีพอดีในนั้นเลย
เหมือนอยู่ในนั้นจริงแต่ของเราพอถ่ายไปปุ๊บเป็นไง
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยทะลุเลยเนี่ยครับคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าต้นโพต้นนี้มีเทวดาสิงสถิตอยู่
เอางี้ละกันเราไปถามพระท่านดีกว่า
และมักเคยมีบุญทำร่วมกันมาก็จะได้เห็นตามนั้นท่านว่างั้นนะ
แต่เอางี้ละกันก็ไม่ได้อยากให้มุ่งไปในทางความเชื่อ
เอางี้ใครที่เชื่อก็ว่ากันไปใครไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่แล้วกันเนาะ
แต่ถ้ามีโอกาสไปที่วัดแห่งนี้ผมว่าก็ไปร่วมกันทำบงทำบุญก็ดีเหมือนกันนะ